ที่ปั๊มน้ำมันแห่งนี้รถก็เข้ามาเติมน้ำมัน
ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดลงมาจากตึกชั้นสอง
แล้วก็วิ่งข้ามถนนเข้ามาภายในปั๊ม

เธอจะมาจากทางฝั่งซ้ายของจอครับมาแล้วครับ
ข้ามถนนมาแล้วกำลังเดินเข้ามาที่ปั๊ม
จะมีมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดเติมน้ำมันอยู่สักพักหนึ่ง
ดูจังหวะเธอเดินเห็นไหมฮะเหมือนขาเจ็บ

เดินไปตรงจุดที่เขากำลังเติมน้ำมันที่รถมอเตอร์ไซค์

เธอเอาเบาะมอเตอร์ไซค์ลง
แล้วเหมือนกับทำท่าจะขี่รถมอเตอร์ไซค์
สักพักหนึ่งเอาย้ายจากจุดที่มอเตอร์ไซค์เขาจอดเติมน้ำมันเนี่ย
ไปอีกด้านหนึ่งซึ่งมีรถยนต์เขาจอดเติมน้ำมันอยู่ครับ ค่ะ

แล้วก็ทำท่าเหมือนกับว่าจะเปิดเข้าไปนั่งในรถเลยครับ
ซึ่งคนในรถไม่รู้จักเธอนะครับ

พนักงานก็งงอ้าวยังไงเนี่ย

เดินมาถึงปั๊บไปที่มอเตอร์ไซค์ไม่พอ
มาที่รถคันนี้จนคนขับต้องลงมาจากรถ
หลังจากนั้นเธอเลยเปิดประตูครับ
แล้วพนักงานก็มาคุยมาถาม
ให้เธอเนี่ยไปนั่งที่เก้าอี้สีเทาๆด้านขวา

ไม่นานนักก็จะมีรถเจ้าหน้าที่
รถฉุกเฉินเข้ามาแล้วก็ปฐมพยาบาลเธอครับ
ผู้หญิงคนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปี
หนีตายกระโดดจากตึกความสูงจากชั้นที่สองเนี่ย
และข้ามถนนมาเพื่อมาขอความช่วยเหลือ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตามที่เราเห็นในวงจรปิดเลย
นี่ครับนั่งรอความช่วยเหลือแล้ว
ปั๊มแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองราชบุรีนะครับ

ผู้จัดการปั๊มบอกว่าได้รับแจ้งจากลูกค้า
บอกมีผู้หญิงกระโดดจากตึกชั้นสอง
แล้วมานั่งหลบ ไปนั่งที่มอเตอร์ไซค์ของลูกค้าบ้าง
ไปนั่งที่รถยนต์ของลูกค้าบ้าง
ก็เลยออกมาดูสภาพที่เห็นผู้หญิงคนนี้
ดูสิครับต้องใช้เปรย์แบบนี้เลยนะครับ
พาตัวเธอขึ้นรถฉุกเฉินกู้ชีพกู้ภัย
เธอหัวแตกเธอปากแตก

ขาขวาเนี่ยคล้ายๆว่าเหมือนจะขาหักด้วยนะ ค่ะ
เลยทำให้จังหวะตอนที่เดินมาเหมือนเดินกระเพลกกระเพลก

แล้วเธอก็ร้องขอบอกว่าโทรติดต่อหาแม่หนูหน่อยได้ไหม

เจ้าหน้าที่ก็พาตัวเธอไปปฐมพยาบาลนะครับ
พอตำรวจมาถึงเนี่ยเท่าที่ตรวจสอบข้อมูลทราบว่า
ผู้หญิงคนนี้ถูกผัวทำร้าย อืม

จนเธอตัดสินใจกระโดดหนีตายจากอาคารที่พักชั้นสองเอาตัวรอด
ในขณะที่คนก่อเหตุผัวของเธอนั้น อุ้มหมาหลบหนีไปครับ
ตำรวจก็ประสาน พาคนเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็จะไปตามตัวคนก่อเหตุ
มาสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างที่รอตามตัวคนก่อเหตุครับทีมข่าวของเรา
สอบถามพนักงานในปั๊มน้ำมันที่เขาเห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
เห็นผู้หญิงคนที่บาดเจ็บเนี่ยนะโอ้เห็นมาไกลๆตรงนู้นเลยอีกฝั่งหนึ่งของถนน
เห็นเธอกระโดดลงมาจากชั้นสองตึกตรงข้ามกับปั๊ม
ตอนแรกเหมือนถือมีดมาด้วยแต่จังหวะที่ข้ามฝั่งเข้ามาที่ปั๊มแล้วเนี่ย
ไม่เห็นมีดแล้วในมือไม่ได้ถือมีดสงสัยอาจจะโยนมีดทิ้งที่หน้าถนน
ก่อนจะเดินเข้ามาขอความช่วยเหลือในปั๊มไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนในปั๊มอาจจะตกใจ
ไม่นานครับตำรวจสายตรวจไปตามตัวคนก่อเหตุจนเจอแล้ว
ห่างจากจุดที่เกิดเรื่องเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็พาตัวไปที่โรงพักยังอุ้มหมาอยู่เลยครับ
ผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังบอกว่าเขาจดทะเบียนสมรสอยู่กินกับเมียเมื่อสามเดือนที่แล้ว
แล้วก็ย้ายมาเช่าหอพักครับอยู่ด้วยกันตึกที่เกิดเรื่องมาอยู่ได้ห้าวัน ทะเลาะกันยอมรับว่าทะเลาะกันจริงๆ
เรื่องหึงหวง คือเขาเห็นว่าเมียเขาเนี่ยเล่นโซเชียลเยอะเหลือเกิน กลัวว่าเมียจะแอบคุยกับผู้ชายคนอื่น
ก็เลยจะขอดูโทรศัพท์ และพอทะเลาะกันขึ้นเสียงกัน จังหวะนั้นเมียเนี่ยถือมีดออกมาขู่ว่าเดี๋ยวจะแทงเลยนะ อืม
เขาโมโหฟิลขาดครับสติหลุด ใช้ขาตั้งโทรศัพท์ฟาดไปที่หัวของเมียจนเมียหัวแตก
เมียก็กลัวก็เลยตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นสองของอาคารที่พักแล้วมาขอความช่วยเหลือที่ปั๊มน้ำมัน
อ้าวแล้วคุณอุ้มหมาไว้ทำไมตลอดเวลาเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยต้องการจะเอาหมาไปฝากไว้ก่อน ที่บ้านญาติ ค่ะ
หมาออกมาเพื่อจะเอาหมาไปฝากไว้ที่บ้านญาติแล้วก็จะมามอบตัวกับตำรวจนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าระหว่างทางตำรวจมาเจอซะก่อนก็เลยถูกจับ ยืนยันว่าที่ผมทำไปผมรักเขาผมหวงเขาจริงๆ
จากนี้ไป เดี๋ยวผมจะไปขอโทษเมีย แต่ผมก็ไม่รู้หรอกนะผลจะเป็นยังไงคือถ้าตกลงกันได้กลับไปคืนดีกันก็ดี
แต่ถ้าตกลงกันไม่ได้แล้วเขาต้องการหย่า เสียงอ่อยเลยครับตรงนี้เขาบอกว่าผมก็คงต้องยอมหย่าให้เขาแหละ
แต่ใจจริงอยากให้กลับมารักกันเหมือนเดิมอยากกลับมาใช้ชีวิตคู่กันเหมือนเดิมลองฟังครับ

แข็ง ผมรักเขามากผมรัก

ตอนนี้ตำรวจสอบปากคำคนก่อเหตุแล้วครับ

รอให้อาการบาดเจ็บเธอดีขึ้นก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทั้งคู่มาลองพูดคุยกันดูว่า

ถ้ารักกันจริงก็ต้องไม่รุนแรงใส่กัน นะคะ ใช่ครับ